แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่แจ๊กกะรีนและเชอรี่เช่นเคยนะคะ
เกือบจะทักทายคุณผู้ชมเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ววันนี้
คนที่ชื่อว่า วองวานะคะ
ก็เก็บตกเลยละกันนะคะจากงานเมื่อวานนะคะ King's Cap

เพราะว่าไปสัมผัสเบื้องลึกเบื้องหลังกับน้องมาด้วยใช่ไหมคะ

ค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เป็นพิธีกรกลางสนามนะคะ
แล้วก็แต่ว่าก็ตื่นเต้นดีนะคะแล้วก็บรรยากาศคึกคักมาก
เพราะว่าคนดูเยอะมากจริง สองหมื่นห้าพันใช่ค่ะ
ประเดิมโชว์ร้องเต้นกันสดนะคะ
ก็เห็นว่าปล่อยเพลงใหม่เพลงล่าสุด

สำหรับซิงเกิ้ลที่ชื่อว่าโชนิจิ
ชื่อภาษาไทยเขาเนี่ยชื่อเพลงว่าเพลงวันแรกค่ะ
เดี๋ยวไปดูไปดูกันก่อนไหมบรรยากาศค่ะ

ซิงเกิ้ลใหม่ชุดใหม่ด้วยพี่แจ๊
ยูนิฟอร์มนี้นะคะน่ารักมากนะคะ
เป็นชุดแบบนักเรียนญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็สดค่ะ
ที่คุณผู้ชมได้ดูกันทั่วประเทศเลยค่ะ

ซึ่งหลังจากที่โชว์เสร็จนะคะน้องก็มาให้สัมภาษณ์ค่ะ
กับสื่อมวลชนด้วยนะคะก็คือสัมภาษณ์เสร็จก็ขึ้นมาเชียร์
เราไปฟังสัมภาษณ์นะคะดีกว่าความรู้สึกของน้องทั้งสิบหกคนนะคะ
ว่าพวกเราอยากจะมาแสดงที่ราชมังสักครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรา
แล้วก็อย่างที่ชื่อเพลงบอกว่าวันแรกนะคะ
นอกจากจะเป็นวันแรกที่พวกเราได้ปล่อยเพลงนี้
ยังเป็นวันแรกที่พวกเราได้ขึ้นมาที่ราชมังตามที่พวกเราเคยฝันไว้ด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกแต่ว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เพราะว่าเหมือนเราก็เป็นตัวแทนของเพลงนี้ด้วย
เราก็อยากจะพาเพลงนี้ให้ไปถึงที่สุดให้ได้ค่ะ

ให้คว้าแชมป์ให้ได้ในทุกๆ นัดการแข่งขันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งทาง
เราก็เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ ซึ่งอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ
ซึ่งก็น่ารักจริงคุณผู้ชมแล้วก็มีคลิปมาให้ดูค่ะ
ประกาศข่าวกีฬาของเราเนี่ยค่ะพิชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรธ
ไปร่วมนั่งพูดคุยกับน้องแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการนัดแนะน้อง
เดี๋ยวจะมีลำดับต่อไปทำอะไรบ้างเป็นช็อตที่เป็นยังไง

เนี่ยพิชชี่ลุกขึ้นมา

แต่มีความน่ารักพี่แจ๊กรีน

จริงแล้วน้องเนี่ยคือน่ารักมากนะคะ
ด้วยความที่กลัวว่าพี่สาวจะโป๊ะนะคะ

แต่จริงแล้วคือพิชชี่เองก็เซฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ

ซึ่งเราก็ต้องชื่นชมนะคะแล้วก็น้องเจนิสเนี่ยค่ะ

อันนี้ก็คือได้ใกล้ชิดแล้วก็ทำงานด้วย

ในการคัดเลือกน้องนะคะ

มีการศึกษาที่ดีนะคะมีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ
รวมไปถึงมีความน่ารักจากตัวตนของตัวเองนะคะ
ดูสิคะ คือเห็นแบบพี่สาวกลัวจะโป๊ คือน่ารักสมวัยมากๆนะคะน้องๆแต่ละคนกว่าจะ
ตรงนี้นะคะแล้วก็วันที่๒๕ค่ะนะคะน้องก็คอนเฟิร์มแล้ว
เห็นว่าพี่แจ๊คเมื่อวานนี้มีของฝากติดไม้ติดมือมาด้วยใช่ไหมคะ
ก้มลงนิดนึงได้ไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แจ๊คก้มไปก่อน
พิเศษสุดเลยนะคะนี่ค่ะ น้ำมนต์หลวงพ่ออะไรคะ
คือในห้องพักศิลปินเนี่ยก็จะมีน้ำก็จะเห็นเขียนชื่อแต่ละคนมา
บอกว่าช่วยเก็บมาหน่อยนะคะอยากจะบอกว่ามีค่ามากเลยเนาะ
มีนาคมนะคะเจอกันอีกครั้งค่ะ
คืออย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้คุณผู้ชมคือพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็ทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปช่วยคุณป้าแม่บ้านเก็บห้องทำความสะอาดให้น้องนะคะ
ก็ติดไม้ติดมือมาน้องไม่กินแล้วอันนี้ นะคะ